คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของการแข่งขันกีลงกีฬากันบ้างดีกว่า

ไม่ใช่กีฬาอันนั้น ปล่อยผ่านไป
เอาแต่จะให้ดูกีฬาสีที่เขาจัดแน่นจะจัดเต็มกันจริง
สำหรับที่นี่นะครับที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
โอ้โหเป็นไงกีฬาสีไฟหน่อยเข็มทองเกม
นี่จุดคบเพลิงแล้ว
เขามีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ แล้ว เนี่ยที่ นี่ นะครับ คบเพลิงก็ดูเท่แล้วอะ ยิ่งใหญ่มาก ใน นามของนักกีฬา
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูเขาจัดงานขึ้นมานะครับ
อย่างที่บอกเข็มทองเกม
เขาแข่งกันเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ช่วงเช้าก็กล่าวเปิดพิธีตามสเต็ปทั่วไปนะครับ
บรรดาเด็กเขาก็แต่งชุดสวยงามแบบนี้

ดำหมดแล้วตากแดดเนี่ย ดรัมเมเยอร์

แล้วก็มีคนถือปงคนถือป้ายด้วยนะ

สนุกฟุตบอล

เปตอง เซปักตะกร้อก็มี เปตอง
บอกเลยนะว่าการแข่งขันสนุกแล้ว
เฮ้ยกองเชียร์ก็มันจริง
เหล่าบรรดากองเชียร์ต้องไปดูกันหน่อย

โอ้ย โอ้โหเหมือนเห็นตัวเองตอนเด็ก เป็นอย่างนี้ เป็นยังไง เอา

ดิฉันไม่อยากไปค่ะเดี๋ยวฉันเต้นตั้งแต่เด็กแล้ว

แต่มันเป็นกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มจริง

บางคนอาจจะบอกว่าคุณชนะการแข่งขันเล็กเอามาเป็นคงเป็นข่าว
เฮ้ย อย่างนี้แหละ ทางของเรา เราชอบ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีแข่งขันที่ไหนอะไรยังไง
บอกส่งข้อความกันมาเดี๋ยวเราจะส่งผู้สื่อข่าวลงไปถึงที่เลย
ถ้าเป็นวิ่งคงวิ่งควายคุณชนะจะลงไปเองเลย